นอกจากพืชกระท่อมแล้วนะครับในช่วงนี้เราจะได้ยินอีกหนึ่งชื่อก็คือกัญชา
กระแสข่าวที่จะมีการเสนอให้กัญชานั้นถอดออกมาจากสารเสพติดให้โทษประเภทที่ ห้า

สามารถนำมาใช้ประโยชน์ทางด้านการแพทย์ในการรักษาโรคต่างๆได้นั้น
เรื่องนี้ก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์หลากหลายนะครับทั้งด้านบวกและด้านลบ
จนกระทั่งคณะกรรมการอาหารและยาต้องออกมาชี้แจงทำความเข้าใจให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
คุณผู้ชมครับ ถ้าพูดถึงกัญชาในต่างประเทศ
เขามีการทำวิจัยถึงสรรพคุณชั่งน้ำหนักประโยชน์และโทษที่เกิดขึ้นครับ
ในแง่ของฝั่งประโยชน์ที่นำมาใช้ทางการแพทย์เห็นได้ชัดก็คือว่า
นำกัญชามาช่วยลดอาการที่เกิดขึ้น และผลกระทบข้างเคียงจากโรคมะเร็ง
ซึ่งฆ่าชีวิตคนทั่วโลกจำนวนมาก
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
มะเร็งถือเป็นโรคที่ส่งผลกระทบต่อสังคมสหรัฐและทั่วโลกมาอย่างยาวนาน
โดยในปีนี้มีการคาดการณ์กันว่าผู้ป่วยมะเร็งชาวอเมริกันรายใหม่
จะอยู่ที่กว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน
และจะมีผู้เสียชีวิตอีกเกือบ หกแสน คน
ท่ามกลางความพยายามของนักวิจัย
ปัจจุบันมีผลงานการวิจัยเกี่ยวกับ
รักษาโรคมะเร็งด้วยกัญชาจำนวนมาก
ไม่ว่าจะเป็นประสิทธิภาพของกัญชา
ในการลดการอาเจียนของผู้ป่วยโรคมะเร็ง
รวมถึงผลการศึกษาเบื้องต้นจากทีมนักวิจัยอิสราเอลที่ชี้ว่า
กัญชาช่วยทำให้ภาวะมะเร็งลุกลามได้ช้าลง
ขณะเดียวกันจากการศึกษาเกี่ยวกับสารที่ออกฤทธิ์ต่อต้านเนื้องอกในสัตว์ทดลองก็ยังพบว่า
แคนาบินอยจากกัญชาอาจช่วยยับยั้งการเติบโตของเนื้องอก
ด้วยการทำให้เซลล์ตายและปิดกั้นการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง
รวมถึงยับยั้งการพัฒนาของหลอดเลือดที่จะไปหล่อเลี้ยงเนื้องอก
นอกจากนี้การทดลองกับหนูยังแสดงให้เห็นด้วยว่า
สารแคนนาบินอยด์จากกัญชาอาจช่วยป้องกันการอักเสบของลำไส้ใหญ่
และอาจมีศักยภาพในการลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วย
กัญชายังถูกศึกษาในแง่ของการช่วยบรรเทาอาการปวด
โดยพบว่าสารประกอบในกัญชา
ป้องกันปัญหาเกี่ยวกับเส้นประสาท
อย่างอาการปวด ชา บวมและกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ที่เป็นผลมาจากยาเคมีบำบัดบางชนิด
อดคล้องกับเพศรัชกรหญิงนิยดาเกติยิ่งอังสุรี
ผู้จัดการศูนย์วิชาการเฝ้าระวังและพัฒนาระบบยา
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ระบุว่า
ปัจจุบันกัญชามีการนำไปใช้บรรเทาอาการปวด
โดยเฉพาะอาการปวดจากโรคมะเร็ง
กัญชานี้ก็น่าจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆได้มั้ง
กัญชาเนี่ยคือส่วนหนึ่งเนี่ยแก้ปวด
บรรเทาอาการปวดโดยเฉพาะปวดจากมะเร็งซึ่งปวดค่อนข้างมาก
ส่วนที่สองเนี่ยเขาเชื่อว่าและตอนนี้ก็มีการจดสิทธิบัตรแล้วคือ
ใช้รักษามะเร็งได้

เพื่อบรรเทาอาการของโรคมะเร็งจะถูกพูดถึงเป็นวงกว้าง
แต่รัฐบาลสหรัฐยังคงจำแนกให้กัญชาอยู่ในประเภทยาเสพติด
ขณะที่มีบางรัฐอนุญาตให้สามารถใช้กัญชาเพื่อจุดประสงค์ทางการแพทย์ได้
ขณะเดียวกันหลายฝ่ายก็ยังเป็นกังวลเกี่ยวกับความเสี่ยง

จากการใช้กัญชาและแคนาบินอย
อัตราการเต้นของหัวใจที่เร็วขึ้น ความดันโลหิตต่ำ ตาแดง การย่อยอาหารที่ช้าลง
อาการวิงเวียนศีรษะ ซึมเศร้า การเห็นภาพหลอนและหวาดระแวง
นอกจากนี้นับจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลการศึกษาวิจัยทางคลินิกในมนุษย์อย่างเพียงพอ
ที่จะยืนยันประสิทธิภาพและความปลอดภัยของการใช้กัญชาในการรักษาโรคมะเร็ง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน